คือวันนี้เนี่ยลุงศักดิ์เขาไปออกรายการนะครับ
แต่ว่าพอไปออกรายการเสร็จปั๊บเนี่ย
โดนรวบตัวเลยครับตำรวจกองปราบปรามมาจับเลยนี่
ที่ลานจอดรถของอาคารมาลีนนท์ฮะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจกองกำกับการหนึ่ง
กองบังคับการปราบปรามนำกำลังเข้าจับกลุ่มนายวีรวิทย์
รุ่งเรืองสิริผลหรือว่าลุงศักดิ์อายุหกสิบสองปี
คนที่บุกไปต่อยนายศรีสุวรรณนะครับคุณผู้ชมฮะ
ถูกจับตัวนะครับที่ลานจอดรถของอาคารมาลีนนท์
หลังจากพบว่าเขามีหมายจับค้างเก่า

ที่จะไปต่อยคุณเสกสกลอัตถาวงแลมโบอีสานนะครับ
เป็นอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี
ที่สารแขวงดุสิตปี สองพัน

แล้วก็ยังไม่มีการถอนหมายจับ
จากนั้นก็นำตัวมาสอบปากคำนะครับ
กองปราบปรามโดยมีกลุ่มคนเสื้อแดง
รู้ข่าวก็มารอให้กำลังใจกัน
มีการตะโกนด่าเจ้าหน้าที่ว่าไม่ให้ความเป็นธรรม
ท่ามกลางคอกองทัพสื่อมวลชนจำนวนมากนะครับ

เพราะว่าก่อนหน้านี้จริงลุงศักดิ์เคยบอกแล้วว่า
เดี๋ยวจะไปมอบตัวที่กองปราบปราม
กรณีต่อยคุณศรีสุวรรณครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกประสุภาพนะครับ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามนะครับ
เปิดเผยบอกว่าการจับกลุ่มดังกล่าว

จึงต้องนำกำลังไปจับกลุ่มตามขั้นตอนของกฎหมาย
ยืนยันว่าไม่มีการกันแกล้ง
สำหรับคดีที่ตบหัวนายเสกสกลเนี่ย
ลุงศักดิ์รับสารภาพว่าทำจริงเพราะว่าอยากจะตบสั่งสอน

คือลุงศักดิ์ให้เหตุผลบอกก็เคยเป็นคนเสื้อแดงด้วยกัน
กินข้าวหม้อเดียวกันแล้วทำไมกลับมาเหยียบหัวคนอื่น

เช่นเดียวกับกรณีของนายศรีสุวรรณนี่แหละ
เขาบอกว่าถ้าสิ่งไหนเขาทำผิดไปดำเนินคดีได้เลยยอมรับผิดครับ
ไม่กังวลครับผม ก็เรื่องที่ตบแลมโบ้ ผมก็โอเคเพราะวันนั้นผมเรียน
แต่ตำหนิเจ้าหน้าที่ว่าวันนั้นหลังจากผมตกแล้วผมก็ไปมอบตัว แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ลงมา
ประจำวันเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าผู้กรณีผมจะดำเนินคดีผมช่วยโทรหา
จากนั้นตำรวจก็นำตัวลุงศักดิ์นะครับไปดำเนินคดีที่
สนดูสิตท้องที่เกิดเหตุที่ทำร้ายคุณเสกสกลนะครับ
ขณะที่นายนัทพลคุ้มวงสกุล
ทนายความส่วนตัวของลุงศักดิ์เปิดเผยบอกว่า

แต่ก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาไม่เคยได้รับหมายเรียกจากตำรวจมาก่อน
แต่จู่ก็ได้รับหมายจับเลย
ซึ่งหลังจากนี้ทนายเนี่ยจะไปที่สอนอดุสิต

ในชั้นพนักงานสอบสวนวงเงิน สี่หมื่น บาท
ส่วนคดีทำร้ายร่างกายนายศรีสุวรรณนั้นนะครับ
ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของทนายคนนี้
ขณะที่ยอดเงินบริจาคคุณผู้ชมครับ

ซึ่งขณะนี้ปิดรับบริจาคไปแล้ว
ที่ หกล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สิบสอง สตางค์ครับ โดยเงินส่วนนี้ลุงศักดิ์บอกว่าจะไม่เอาไปใช้ในคดีนะครับสู้คดีที่ต่อยนายศรีสุวรรณหรอก แต่จะเอาไปช่วยเหลือเยาวชนที่โดนคดีความมั่นคง
ส่วนความเคลื่อนไหวของนายศรีสุวรรณวันนี้เก็บตัวเงียบนะครับ
แต่มีการโพสต์คำคมลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
ธรรมนองที่ว่า ทำดีแล้วไม่มีใครชอบ
ยังไม่หนักใจเท่าทำชั่วแล้วมีแต่คนเชียร์ครับ
คดีของคุณศรีสุวรรณ